จากสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะคะช่วงตรุษจีนหลายคนหาสถานที่ที่จะไปกราบไหว้ขอพร
บางคนเกิดปีชงก็ต้องไปแค่ชงนะคะตามสารเจ้าต่างนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราค่ะรวบรวมสถานที่ที่คุณผู้ชมจะเดินทางไปขอพรได้
ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและพื้นที่อื่นๆนะคะติดตามจากรายงานค่ะ
เล่งเนยี่หรือวัดมังกรกรรมลาวาสตั้งอยู่ในย่านเยาวราช
เป็นวัดที่มีความเก่าแก่และมีประวัติความเป็นมายาวนาน
ทั้งยังเป็นศูนย์รวมของคนไทยเชื้อสายจีน
ส่วนวัดเล่งเน่ยยี่สองหรือวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ในช่วงเทศกาลตรุษจีนจะมีผู้คนแวะเวียนเข้ามาสักการบูชาขอพรถวยเทพ
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะคนที่เกิดปีชงปีนี้ได้แก่ปีมะเสงปีกุลปีวอกและปีขาน
ก็มักจะมาทำพิธีสะดอกเคราะห์แก้ชงกันที่วัดนี้
ศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้าศาลเจ้าจีนเก่าแก่
ที่เป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชาวจีนและชาวไทย
ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
ภายในประดิษฐานเทพเจ้าจีนหลายองค์ เช่น เฮี่ยงเทียนเซี่ยงตี่
เจ้าพ่อเสือเจ้าพ่อกวนอูและเจ้าแม่ทัพทิม
นับเป็นสถานที่ไหว้พระขอพรอีกแห่งที่ไม่ควรพลาด
สารเจ้านาจาซาไทจื้อที่อำเภออ่างศิลาจังหวัดชนบุรี
มีสถาปัตยกรรมแบบจีนสวยงามใหญ่โต
และมีจุดเด่นคือรูปปั้นมังกร สองพันแปดร้อยสี่สิบ ตัว
ตลอดจนกระถางทูบศักดิ์สิทธิ์เสาฟ้าดินและองค์ไทยสวยเอี๊ยะ
ซึ่งเป็นดาวเทพคุ้มครองดวงชะตาประจำปีเกิดทั้ง หกสิบ องค์
ซึ่งเราสามารถไปขอพรตามปีเกิดได้อีกด้วย
ส่วนชาวอีสานสามารถไปวัดสุนทรประดิษฐ์
ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
เป็นวัดพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน
เพียงวัดเดียวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภายในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธมงคลสถาพร

ซึ่งผู้ที่ศรัทธาสามารถเข้ามาสักการะบูชา
เพื่อความเป็นสิริมงคลกันได้

หลายคนนิยมไปกราบไหว้สารเจ้าปุงเถากง
ศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดของเชียงใหม่
อายุกว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก ปี
มีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่ศรัทธาของชาวไทยเชื้อสายจีน
โดยภายในมีสถาปัตยกรรมจีนอันงดงาม
สามารถเดินทางมาไหว้สักการะขอพรกันได้ตลอดเวลา
ส่วนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ก็มีสารเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาและท่งเสียเสียงตึง
ผู้คนนิยมมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรทำบุญบริจาคโลงศพ
โดยผู้ที่เกิดปีชงก็สามารถไปทำบุญแก้ชงได้

นอกจากจะสามารถเลือกไปทำบุญเสริมสิริมงคลให้ชีวิตได้ที่มงคลสถานต่างๆตามความสะดวกแล้ว
ยังถือว่าได้ชมสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานวัฒนธรรมไทยจีนเข้าไว้ด้วยกันอีกด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เรารับพื้นที่มาให้ครบเลยนะคะ ทั้งพื้นที่กรุงเทพมหานครที่อุดรธานีเชียงใหม่และสงขลาค่ะ

คุณผู้ชมค่ะใครที่ก็เกิดปีชงก็ไปแก้ชงซะนะ
จะได้สบายใจนะคะแล้วก็ได้เดินหน้าทำอะไรดีกันต่อไปนะคะ